ที่มีการลักลอบคนงานต่างด้าวเข้ามาในบ้านเรา

ที่จังหวัดตากเนี่ยจริงแล้วอาจจะไม่ใช่แรงงานต่างด้าว
จากต่างประเทศแต่เป็นคนไทยนี่แหละครับ
เป็นสาวไทยที่ลักลอบข้ามมานะครับ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาทางเพจหมอแม่สอด
ได้มีการระบุว่าพบกลุ่มสาวชาวไทย
ที่ไปประกอบอาชีพฝั่งจังหวัดเมียวดี
ประเทศเมียนมาร์จำนวนสี่คน
ลักลอบข้ามมาทางช่องทางธรรมชาติ
แล้วก็เข้าตรวจที่โรงพยาบาลแม่สอด
เพื่อขอรับใบรับรองการตรวจโรค
เพื่อจะเดินทางออกนอกจังหวัดตากอีกคุณ
ปรากฏว่าทั้งสี่รายพบเชื้อโควิดสิบเก้า
โดย สาม ใน สี่ รายพบซากเชื้อโควิด
ที่ไม่แสดงอาการแล้ว
ส่วนอีกรายค่อนข้างรุนแรง
ถูกส่งตัวเข้าห้องความดันลบ

ส่วนอีกสามรายที่พบซากเชื้อฝังอยู่ในร่างกาย
ก็คือการกักตัว สิบสี่ วัน
เพื่อให้เชื้อหมดไปจึงจะปล่อยกลับบ้านได้นะครับ
นี่เป็นการที่คนไทยเองที่เดินทางไปที่ต่างประเทศ

และต้องการจะเดินทางกลับมาบ้านเรา
แต่เดินทางเข้าช่องทางธรรมชาติแบบผิดกฎหมาย
แล้วก็มีการตรวจพบเชื้อด้วยนะครับ

ตลอดแนวชายแดนริมแม่น้ำเมยนะฮะ
ไหนบอกว่ามีความเข้มข้นในการป้องกัน

แล้วก็ทั้งคนไทยเองที่ไปทำงานที่เมียนมา

แต่ทำไมถึงมีการลักลอบเข้ามาได้อีกนะครับ
ทั้งที่มีกำลังทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง
ตรึงกำลังอย่างหนาแน่นทุกตารางนิ้ว

ก็อนุญาตให้ชาวไทยที่อยู่ฝั่งเมียนมาร์เนี่ย
สามารถที่จะเข้ามาประเทศไทย
แบบช่องทางทางกฎหมายคุณ

บอกว่าเข้ามาทางช่องทางที่ปกติเถอะ
อย่าไปแอบเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติเลยนะครับ
แต่คราวนี้ยังมีการลักลอบข้ามมาแบบนี้อีกนะฮะ
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็พากันสาบแช่ง

บอกว่าเป็นคนที่ไม่มีจิตสำนึก

และอาจจะลุกลามแบบไม่จบสิ้น
ทีนี้ทางจังหวัดก็ต้องเข้มอีกนะคุณนะ
ลักลอบเข้ามาได้อีกแบบนี้ก็ต้องไปเข้มข้น
เรื่องของการตรวจช่องทางธรรมชาติด้วย
อันนี้คือพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากนะฮะ
เราไปตรวจสอบอีกพื้นที่ชายแดนก็คือที่สะแก้วนะครับ

เขาเอากำลังไปจับกลุ่มเป็นแรงงานต่างด้าว

ในเจ็ดเนี่ยเป็นผู้ชายสามผู้หญิงสี่
กำลังเดินเท้าที่จะลักลอบข้ามคลองพรมโหด
ซึ่งเป็นคลองกั้นตรงพรมแดนไทยกัมพูชา

เมาะริมคลองเนี่ยมุ่งหน้าขึ้นถนนสอนเพลที่พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลท่าข้ามที่อรัญญประเทศ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขาได้ข้อมูลมาเขาไปแสดงตัวจับกลุ่มเลยค่ะ
ถึงแม้ว่าทุกคนจะใส่แมสป้องกันตัวเองก็ตามแต่การลักลอบแบบนี้ก็ผิด
ทีนี้ตรวจสอบทั้งเจ็ดคนไหนมีเอกสารอะไรไหมทำงานในไทยมีไหมมีเอกสารไหม
ไม่เจอเอกสารการเดินทางไม่มีเอกสารอนุญาตให้ทำงานในไทย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมตัวทั้งเจ็ดคนเนี่ยค่ะมาสอบสวนที่กองร้อยทหารพรานที่หนึ่ง
แล้วการสอบสวนเนี่ยอันดับแรกก่อนเลยจับตรวจอุณหภูมิทั้งหมดค่ะคุณผู้ชม

ตรวจเอกสารหนังสือเดินทางและการตรวจโรค
ก็คือเข้ามาโดยผิดกฎหมายแล้วครับ
กักกันตัวอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะฮะ
นี่คือในส่วนของการลักลอบเข้าประเทศนะครับ